ว่าไปพบศพผู้หญิงคนนึงเป็นชาวเขาเสียชีวิตอยู่นะคะ
ในลักษณะอยู่ริมคลองตรงนี้แล้วก็จะมีดินโครนมากรบ
แล้วคนที่พบศพคนแรกก็คือสามีของผู้เสียชีวิต
พบศพเมื่อสามสิบตุลาคมสามีก็ไปให้การกับตำรวจ
แต่สามีเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่แรกเลยนะ
คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้ตำรวจบอกเลยว่าคนก่อเหตุก็คือ
สามีนั่นแหละ อ้าว กลายเป็นสามีนั่นแหละอ๋อ
ตำรวจสพแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นำหมายสารจังหวัดฝางจับกลุ่มตัวในอาหลู่ผ่าแสนจันทร์
ชาวเขาเผ่าลีซอนะคะอายุห้าสิบห้าปี
ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
คืออาหลูพาเนี่ยอยู่ในบ้านนำกำลังไปจับตัวกลัวจะหนีนะคะ
ก็แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบแล้วก็นำตัวส่งตำรวจเพื่อสอบปากคำ

อย่างที่บอกว่าถูกฆ่าอำพราง
อยู่ที่ร่องน้ำบนดอยในพื้นที่หมู่สิบนะคะที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
จุดที่พบศพห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตเองสักประมาณสี่ร้อยเมตรห่างจากชุมชนประมาณหกกิโล
พบศพช่วงเย็น สามสิบ ตุลาคม สภาพศพมีร่องรอยบาดแผลถูกของแข็งไม่มีคมกระแทกที่หน้าด้านซ้าย
มีเลือดออกที่รูหูด้านขวา คนที่พบศพก็คือตัวนายอลูภานี่แหละก็คือสามีนั่นแหละ
ตอนนั้นก็น่าสงสัยตั้งแต่ต้นแต่เขาปฏิเสธตลอดเลยเขาบอกเขาเป็นคนพบศพภรรยาคนแรกเลยนะ
ตอนเช้าสิบโมงกินข้าวอยู่กับภรรยาที่บ้านพาลูกชายเก้าเดือนกับลูกสาวสามขวบไปบ้านอีกหลังนึง
โมงกลับมาบ้านอ้าวภรรยาหายไปไหนออกตามหาเจอรอยลาก ก็เลยตามหาจนเจอศพ
แล้วแจ้งกู้ภัยตอนเย็นสี่โมงแต่เขาบอกเขาไม่เกี่ยวเลยนะเขารักภรรยามากเลย
ไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุจริงๆ แล้วก็หลังจากที่พบศพอะค่ะอาลูผาก็ยังไปรับศพภรรยานะ
ญาติฝ่ายภรรยาก็ทำพิธียังร้องไห้กันอยู่เลยอะเดี๋ยวย้อนไปดูบรรยากาศกันนิดนึง
ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมดูความเสียใจของอาลูภา
สามีของผู้เสียชีวิตร้องไห้แทบขาดใจหนึ่งพฤศจิกาย